เกิดขึ้นที่คนร้ายนั้นวางระเบิดเอาไว้
โคนเสาไฟฟ้าแล้วก็กดระเบิด

ทำให้รถก็พลิกคว่ำไปข้างทาง

คนร้ายออกมายิงซ้ำจนทำให้เจ้าหน้าที่นั้นเสียชีวิตไปห้านายนะคะ
ตอนนี้ก็เร่งติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วค่ะแล้วก็พบความเชื่อมโยงของคนร้ายที่เคลื่อนไหว
ก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะเจ้าที่เข้าไปเก็บหลักฐานค่ะ
หลังเกิดเหตุคนร้ายลอบนำระเบิดไปวางไว้โคนเสาไฟฟ้าริมถนน บ้านริแม หมู่ สาม ตำบลพดุงมาศอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส
แล้วก็จุดชนวนระเบิดขณะที่ทหารพรานสังกัดกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สิบเอ็ด
กำลังนั่งรถกระบะเพื่อลาดตระเวนเส้นทาง จากนั้นนะคะ กดชนวนระเบิดขึ้น ขณะที่ทหารกำลังขับรถยนต์ผ่านไปเลย
ทำให้รถเสียหลักทะไหลลงไหลทางหลังจากนั้นคนร้ายก็วิ่งออกมาจากป่า
คือสิบเอกพรชัยสงเคราะห์ อาสาสมัครทหารพรานวีรวิทย์ธรรมนาม อาสาสมัครทหารพรานธารากอบเกต
อาสาสมัครทหารพราน ธนพงศ์ทวีประยูน และอาสาสมัครทหารพราน มาโนดไมตรีสัมพันธ์
นอกจากนี้มีทหารบาดเจ็บอีกหนึ่งนายนะคะคืออาสาสมัครทหารพรานยุทธยงมุงธิราช
ซึ่งถูกกระสุนที่บริเวณลำตัวอาการสาหัสค่ะล่าสุดนั้นคุณหมอได้ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์
คนร้ายหลบหนีไปนะคะแล้วช่วงจังหวะที่หลบหนีเนี่ยคนร้ายโปรยตะปูเรือใบเอาไว้ด้วยบนถนน
เพื่อสกัดกั้นการติดตามไล่ล่าของเจ้าหน้าที่ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุกับทหารพรานที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ
พลตำรวจโทรณสินผู้สาระผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้
สั่งการให้กำลังตำรวจทุกพื้นที่เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
พร้อมกับจัดชุดออกลาดตระเวนดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนอย่างเข้มงวด
ป้องกันกลุ่มก่อความไม่สงบถือโอกาสหาจุดช่องว่างการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ก่อเหตุร้าย
โดยเน้นเฝ้าระวังย่านชุมชนในเขตเมืองของแต่ละอำเภอเป็นกรณีพิเศษ
ทำให้บรรยากาศใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ก็จะเห็นว่ามีกำลังสายตรวจรถยนต์จักรยานยนต์นะครับชุดเดินเท้าชุดสายฟ้า
ออกตรวจย่านการค้าที่สำคัญสำคัญย่านบ้านพักอาศัยของข้าราชการชุมชนไทยพุทธ
ซึ่งก็เพิ่มความถี่ในการตรวจสอบมากขึ้นด้วย
โดยที่จังหวัดยะลาครับบริเวณจุดตรวจหลักทั้ง สี่ จุดก่อนเข้าตัวเมือง
คือจุดตรวจท่าสาบ จุดตรวจมาลายูบางกอก จุดตรวจขุนวัย และจุดตรวจเมืองทอง
เจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบยานพาหนะที่ผ่านเข้าตัวเมืองอย่างละเอียด
และเน้นรถยนต์เป็นกรณีพิเศษนะครับ
นอกจากนี้ยังให้แต่ละจุดตรวจเนี่ยประสานการปฏิบัติกับทหารหน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสอง
จัดกำลังตั้งด่านตรวจลอยเสริมในเส้นทางรอบนอกที่เชื่อมต่อกับเขตเมือง
เพื่อตัดความสะดวกของการเคลื่อนไหวของกลุ่มที่ไม่หวังดี
ที่อาจจะลักลอบนำวัตถุระเบิดเข้ามาก่อเหตุในเขตเมืองก็ได้นะครับ
คุณผู้ชมคะจากข้อมูลด้านการข่าวความมั่นคงรายงานว่า
เมื่อ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา พบความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบค่ะ
ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คน พร้อมอาวุธเข้าไปกบดานบริเวณเทือกเขาพื้นที่บ้าน
ลูโบะลาซอหมู่หนึ่งบ้านบาลูกายาอิงหมู่สองบ้านกุยิหมู่สาม
ตำบลร่มไทรอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาส
ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลความเคลื่อนไหวของผู้ก่อความไม่สงบ
กลุ่มนายมะดารีวาหลงผู้นำในเขตอำเภอบาเจาะอำเภอยี่งอ
และอำเภอเมืองนราธิวาสนะคะ
ซึ่งเบาะแสด้านการข่าวพบว่าคนร้ายเตรียมรถบรรทุกขนาดเล็ก
เตรียมติดตั้งระเบิดแสวงเครื่องเพื่อเตรียมก่อเหตุในพื้นที่ตำบลร่มไทร
อำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสนะคะ